มาดูเรื่องของการที่ไปจับกลุ่มพระสี่รูปด้วยกันนะคะ
ซึ่งเป็นการนำตัวไปให้เจ้าคณะตำบลสอบสวน
เอาไปสอบสวนเพราะว่าหลังจากที่พบพระสี่รูปนี้
ไปพักผ่อนอยู่ในสาราซึ่งเป็นสุสาน
แต่พักผ่อนไม่ได้พักผ่อนอย่างเดียวสิคะ
เอาเหล้าขาวมาดื่มกันด้วยก็เลยต้องจับกลุ่มตัวนะคะ
ตำรวจสายตรวจสพบ้านฉางและฝ่ายปกครองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์
เข้าไปตรวจสอบที่สาราประกอบกิจชาวไทยเชื้อสายจีน
อยู่ในสุสานสุขนิรันดิตำบลบ้านฉางที่ระยองเนี่ยนะคะ
ไปพบพระสี่รูป ปูเสือนั่งพักกัน ตากจีวรปลิวว่อนอยู่เนี่ยนะคะ
พร้อมอัฐบริขารหรือว่าเครื่องใช้ต่างกำลังนั่งพักผ่อนกันอยู่เลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยตอนแรกขอตรวจสอบเอกสารสำคัญก็คือใบสุทธิก่อน
พบว่าต้นสังกัดวัดอยู่ในจังหวัดเลย
สอบถามด้วยความบอกว่าที่มาพักอยู่ตรงนี้เพราะกลับมาจากการแสวงบุญ
กราบนามัศกาลรอยพระพุทธบาทเขาคิชกูที่จันทบุรี
ก็เลยขอแวะปลีกวิเวกภายในสุสานแห่งนี้สี่รูป
เจ้าหน้าที่สอบถามพระเคนจันทาโสอายุห้าสิบแปดปี
ตอนนั้นพระเคนมีลักษณะคล้ายกับคนมืนเมา
พูดจาวกไปวนมาพูดจาอ้อแอพร้อมตรวจสอบบริเวณรอบสาลา
ตำรวจไปพบขวดสุราขาวหนึ่งขวดนะคะ
พระเห็นหลักฐานแบบนี้ก็เลยต้องรับสารภาพบอกดื่มสุราขาวไป
ถือว่าเป็นการประพฤตนไม่เหมาะสม
เจ้าหน้าที่ก็เลยประสานนำพระทั้งสี่รูปไปสอบสวนที่วัดเจ้าคณะตำบลบ้านฉาง
เพื่อดำเนินการศึกพระที่ดื่มเหล้าขาวค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งกรณีที่อ่างทองนะคะเป็นความคืบหน้าชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์ทำตัวไม่เหมาะสม
นั่งเก้าอี้กินข้าวโพดกินขนมปัง
ลิเกที่เรานำเสนอข่าวไปเมื่อวานนี้และเป็นช่วงเวลากลางคืนด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดครูมนาหวานในอำเภอวิเศษชายชาญค่ะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าที่เราเห็นเป็นสามเณร
บวชและจำวัดอยู่ที่วัดช้าง
เบื้องต้นพระประหลัดวิสูจน์วชิโรเจ้าอาวาสวัดครูมนาหวาน

ได้บอกว่ากล่าวตักเตือน
บอกว่าทำแบบนี้เป็นการประพฤติตนไม่เหมาะสมกับสมณเพศนะ
ทำให้ชาวบ้านที่พบเห็นติเตียน
และให้ปฏิบัติประพฤติตนอย่างเคร่งครัด
อยู่ในศีลในธรรม
พร้อมเปิดโอกาสให้ปรับตัวปรับนิสัยใหม่
หากมีงานลิเกห้ามออกไปชมแล้วนะ
เพราะการออกไปชมแบบนี้ทำให้ชาวบ้านติเตียนค่ะ